ตำรวจปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดกองปรับรามไปจับกลุ่ม
ผู้ที่ไปหลอกประมูลทองคำผ่านทางเฟซบุ๊คด้วยเช่นกันนะครับ
โดยหลอกว่าเป็นทองคำที่ถูกกว่าท้องตลาดแต่ว่าเมื่อผู้เสียหายประมูลไปได้
ไม่มีการส่งทองคำให้ครับรวมทั้งไปจับกลุ่ม
ขบวนการนำทองปลอมไปตะเวนขายด้วยครับ ตำรวจชุดสืบสวน
หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดกองปราบรามคุมตัวนางสาววรพรหรือพรพันธ์
มงคลเมืองผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมีนบุรีครับ
ช่อกงจับได้ที่บริเวณบ้านพักย่านบางขุนเทียน
กรุงเทพมหานครซึ่งผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมนะครับ
โดยนำสร้อยคอซึ่งเป็นทองคำปลอมน้ำหนักหนึ่งบาท
ไปขายแล้วก็จำนำให้กับร้านทองแห่งหนึ่งในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ก่อนจะนำเงินนั้นหลบหนีไปครับ นางวรพรนั้นรับสารภาพว่าทองปลอมที่นำไปจำนำร้านทองนั้นเป็นสร้อยคอทองคำจริง
สมกับเนื้อทองปลอมซึ่งรับมาจากเจ้าหนี้เงินกู้รายหนึ่ง
โดยจะได้ค่าจ้างในการนำทองไปจำนำเส้นละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านางวรพรนั้นเคยมีพฤติกรรมนำทองไปขายและจำนำตามร้านทอง
ทั้งในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีลำปางและกรุงเทพมหานคร
โดยทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบ ครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีมาแล้วด้วยนะครับ
นอกจากนี้ตำรวจยังสามารถจับกลุ่มนางสาวอรุณประภายางหลวงหรือน้องสายครับ
มีพฤติกรรมหลอกลวงเพื่อนในเฟซบุ๊กในการร่วมประมูลซื้อทองคำแท้
ราคาต่ำกว่าท้องตลาดเมื่อมีผู้หลงเชื่อไปร่วมประมูลแล้วก็โอนเงินไปให้
แต่ผู้ต้องหานั้นก็ไม่สามารถส่งมอบทองให้กับผู้เสียหายได้
ตำรวจจึงดำเนินคดีผู้ต้องหาทั้งสองคนฐานช่อโกงพร้อมเตรียมนำตัวให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปด้วย
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบราม
ยังฝากเตือนประชาชนที่เป็นผู้เสียหายที่เคยถูกผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้หลอกลวงครับ
ขอให้เดินทางไปดูตัวเพื่อแจ้งดำเนินการเพิ่มเติมและฝากถึงร้านทองให้ระวังในเรื่องของการตรวจสอบทองคำตามขั้นตอนก่อนจะรับซื้อ
พร้อมสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งขยายผลผู้ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไปครับ